ผัวติดยาบ้าหนักคุณผู้ชม

เนี่ยธาตุยาคลั่งฆ่าโหดยิงแม่ยายป่วยติดเตียงดับ
คือผัวนี่ติดยาบ้าหนักเมียขอเลิก
เลิกเสร็จปั๊บตามมาขอคืนดี

ยิงนี่เป็นใครครับ

ลูกเอ๋ย

เป็นต้นเหตุให้แม่ตายนะแม่ไม่เชื่อ คุณแม่คนเองสงสาร

เป็นต้นเหตุเลย

ผมเคยนำเรียนคุณผู้ชมแล้วฮะ
นำเรียนคุณผู้ชมแล้วบอกว่า

หลีกเลี่ยงการเจอเลยนะครับ

ยิ่งถ้าแฟนคนนี้ติดยาบ้าแล้วเลิกกันไป

ถ้าคุณไม่อ่านแล้วคุณหนีเลยตัดให้ขาด

นี่แหละครับนางมริวัลนครเพชร

ร้องไห้แทบจะขาดใจอยู่แล้ว
ไม่คิดว่าอดีตสามีจะกล้ามายิงแม่ของเธอแบบนี้

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านพักในหมู่บ้าน
หนองแซงตะบนวังตามัว

หลังจากนายสมพรวรรณรัฐอายุห้าสิบสามปี
จะยิงแม่ยายเสียชีวิตที่ชั้นล่างของบ้าน
จากนั้นเขาก็ขึ้นไปหลบอยู่ชั้นสองนะฮะ
ตำรวจกันชาวบ้านนะครับ
รวมถึงเมียอดีตเมียของผู้ก่อเหตุ
ออกจากพื้นที่ ให้ห่างออกไปประมาณร้อยเมตร
พยายามเกลี้ยกล่อมอยู่นานกว่าตั้งสี่ชั่วโมงคุณผู้ชมอยู่แบบนี้

แต่ผู้ก่อเหตุไม่ตอบรับไม่ยอมเจรจา
เงียบเงียบเงียบอย่างเดียว
ชั้นล่างไปพบศพของนางบุญมานครเพชรท่านอายุแปดสิบปีแล้ว

ถูกยิงเข้าตรงไหนแก้มขวากระสุนฝังอยู่ในศีรษะนะ
โอ้โหเลือดไหลอาบทั้งตัวครับ
ที่ชั้นสองพบศพของนายสมพรผู้ก่อเหตุ
ฆ่าตัวตายครับ ฆ่าตัวตายยิงตัวเองที่ขมับซ้ายเลือดนองเต็มพื้นนะ
น่าจะเครียดเพราะถูกกดดันด้วย
สอบสวนทราบว่านายสมพรอยู่กินกับนางมะลิวัลมานานเจ็ดปีแล้ว
ที่ผ่านมาเสพยาบ้าตลอดแล้วมักจะมีปัญหากันหลายครั้ง
ฝ่ายหญิงไม่ทนแล้วขอเลิกได้ประมาณเดือนหนึ่ง
แต่ผู้ก่อเหตุพยายามมาง้อขอคืนดีแล้วยังเอาปืนมาขู่นะฮะ
เมียเห็นท่าไม่ดีรีบหนีออกมาก่อนแล้วไปแจ้งตำรวจนะครับ
กับญาติให้มาช่วยหน่อยท่าไม่ดีแล้ว ไม่คิดเลยว่าอดีตสามี
ฉวยโอกาสนี้ฆ่าแม่ของเธอฮะ
เรื่องต้นตำรวจรวบรวมหลักฐานอยู่นะครับ
แล้วก็สาเหตุน่าจะมาจากความหึงหวงแล้วก็คลุ้มคลั่งจากการเสพยาบ้า
หลีกลีหนีอย่าเจอกัน ถ้าเราคิดว่าเราไม่เอาเขาแล้ว อืม
ไม่ดีแล้วตัดสินใจแล้วร่วมชีวิตกันอีกไม่ได้แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นคนปกติหรือคนที่ติดยายิ่งติดยายิ่งน่ากลัว
เห็นไหมล่ะ กลับมาในสภาพที่ติดยาเนี่ย มันเป็นยังไง